ท่านผู้ชมครับยังจำได้ไหมครับคดีที่พบศพหญิงสาวคนหนึ่ง
ลักษณะศีรษะโล้นหมดเลยนะถูกทิ้งแล้วก็ลอยแม่น้ำเจ้าพระยามาที่แถวคลองศาล
นะครับในกรุงเทพนะครับเมื่อหนึ่งกันยายนนะครับ
ตามหากันอยู่หลายวันว่าเธอเป็นใครเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ตอนนี้ตำรวจคลี่คลายคดีได้แล้วนะครับเริ่มจากไปดูภาพนี้ก่อนครับ
ตำรวจเอาหมายค้นไปตรวจค้นบ้านเช่าหลังหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะฮะที่อยู่ในบ้านเช่านะครับ
บ้านเช่าหลังนี้อยู่ในซอยท่าดินแดงสิบห้าย่านคลองศาลนะครับแล้วก็ควบคุมตัว
นายอันนบบุญศรอายุหกสิบสองปีนะครับที่อยู่ในบ้านเช่า
หลังจากสืบทราบว่านายอันนบเป็นคนนำศพนางวาสนาอ่อนสมบูรณ
อายุห้าสิบเก้าปีที่เป็นภรรยาไปโยนทิ้งน้ำ
แล้วศพก็ไปโผล่อยู่ที่ท่าน้ำย่านคลองศาลนะฮะในแม่น้ำเจ้าพระยา
สภาพศพที่เจอวันนั้นนะครับหนึ่งกันยายนเนี่ยถ้าท่านยังจำได้นะฮะ
ก็คือสภาพศพท่อนล่างเนี่ยเปลือยศีรษะโล้นโกนคิ้วมีถุงพลาสติก
คลุมตั้งแต่ศีรษะมาถึงลำตัวแต่ว่าช่วงเอวไปถึงขาเนี่ย
โผล่ออกมานอกถุงพลาสติกนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
ในที่จุดจุดเกิดเหตุทั้งหลายนะครับก็พบว่าเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ
ตอนตีหนึ่งสี่นาที ในระแวกที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิด
จับภาพผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์พร้อมกับมีถุงพลาสติกสีเขียว
วางอยู่ด้านหน้าอยู่ระหว่างขาทั้งสองข้างเหมือนสีที่แบบคลุมศพไว้เลย
จากนั้นตีหนึ่งเจ็ดนาทีผู้ชายคนนี้จอดรถแล้วลากถุงพลาสติก
โยนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าน้ำใต้สะพานพุทธ ก่อนจะขี่รถกลับไปตามเส้นทางเดิม
ซึ่งก็แกะรอยรถไปนะฮะจนไปพบว่ารถจักรยานยนต์คันนี้
ไปจอดอยู่แถวซอยท่าดินแดงสิบห้าขยายผลจนรู้ว่าเจ้าของรถคันนี้คือนายอันนบ
ตำรวจก็เลยขอหมายค้นจากศาลมาตรวจค้นบ้านแล้วก็ควบคุมตัวไปนะฮะ
ตัวนายอันนบเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเขาบอกเขาเองเนี่ยมีอาชีพสารตะกรอก
รอบปากสุนัขขายยากจนนะคะอดมื้อกินมื้อ
ก่อนหน้านี้เคยเลิกรากับผู้ตายมานานหลายปีแล้วแต่ว่าเมื่อห้าปีก่อน
มารู้ข่าวว่า ภรรยาป่วยด้วยโรคมะเร็งและไม่มีใครดูแล
ก็เลยไปรับตัวมาจากเชียงใหม่เพื่อนำตัวมาดูแลนะคะครับจนยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
พอกลับมาถึงบ้านพบว่าภรรยาเสียชีวิตด้วยความที่ไม่มีเงิน
ไม่รู้จะหาทางออกยังไงพยายามติดต่อสอบถามทางวัด
เรื่องของการเผาศพภรรยาแต่ทุกวัดยืนยันว่าต้องใช้เอกสาร
ก็คือใบมรณบัตรครับนายอันนบบอกว่าเครียดมาก
หาทางออกไม่ได้ก็ทิ้งศพเอาไว้อย่างนั้นนะคะ
ในห้องสามคืนนะคะจนเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็น
ก็เลยตัดสินใจนำร่างของภรรยาคลุมด้วยถุงพลาสติก
ทั้งท่อนบนท่อนล่างอะค่ะก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปทิ้ง
ท่าน้ำใต้สะพานพุทธยอดฟ้าจนตำรวจเนี่ยมาจับกลุ่ม
ช่วงช่วงบ่ายวันอาทิตย์ผมไปติดต่อวัดสารอด ว่าอยากจะขอเผาศพ เพราะว่าจะทำได้ไหมเขาบอกไม่ได้คุณต้องมีใบนู่นนี่นั่น
คุณต้องมีใบ วัดถึงจะรับ
อ่าคุณต้องมีใบนู่นนี่นั่นใช่ไหม

ผมไม่เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้
หลักฐานเขาก็ไม่เหลือให้ผม ผมก็ไม่สามารถทำได้ ครับ
ใส่ถุง นั่นแหละคือจุดจบอันนี้คือข้อเท็จจริง
แต่ตำรวจบอกว่าพฤติการลักษณะแบบนี้ก็เข้าข่ายเป็นความผิดอยู่ดีนะคะ
ก็เป็นข้อหาผู้ใดไม่มีเหตุอันควรทำให้เสียหาย
เคลื่อนย้ายทำลายทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งศพ
ส่วนของศพอัฐิหรือเท่าของศพ
นี่นะคะก็ต้องส่งตัวไปสอนอปากคลองศาลเพื่อดำเนินคดีอะค่ะ
คุณก็แจ้งตำรวจก็ได้ใช่ไหม
เจ้าที่พื้นที่ต่างเขาก็พร้อมที่จะมาช่วยเหลือตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ